มาดูเรื่องนี้ค่ะเหตุการณ์นี้มีความคืบหน้านะคะ
เพราะว่าจับตัวคนร้ายได้นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาที่เพชรบูรณ์
ที่มีคนไปเจอผู้ชายคนนึงนอนอยู่ข้างทางที่ไร่ข้าวโพด
แล้วก็เสียชีวิตอยู่เนี่ยรถจักรยานยนต์ก็ล้มอยู่
ตอนแรกนึกว่าเป็นอุบัติเหตุแจ้งเจ้าหน้าที่
พอเจ้าหน้าที่มาจะปั๊มหัวใจปรากฏว่าเลือดพุ่งออกมาเต็มเลย
ปรากฏว่ามีแผลถูกแทงตั้งเก้าแผล
สุดท้ายเนี่ยตำรวจเขาออกหมายจับคนร้าย
แล้วก็จับคนร้ายได้นำตัวคนร้ายมาทำแผนนะคะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงก่อเหตุนี้นะคะไปดูการทำแผนก่อน
ตำรวจภูทรวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
คุมตัวผู้ต้องหาชายวัยสิบแปดเองนะคะ
พร้อมพี่เขยก็คือนายชัดชัยเอียดศรีอายุยี่สิบห้าปี
คนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดเพชรบูรณ์
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งก็คือนายอภิษฎหอยเพชรอายุสามสิบเอ็ดปี

ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
เพราะว่าตำรวจติดตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่จังหวัดภูเก็ต
จุดแรกที่ไปทำแผนคือร้านขายของชำ
จุดที่สองคือบ้านพักของผู้ต้องหา
จุดที่สามคือจุดเกิดเหตุ
และจุดที่สี่คือป่าที่เขาเอามีด

เนี่ยค่ะก็ต่อเนื่องสี่จุดนะคะ
คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ
คือตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาไปนั่งดื่มเหล้ากับพี่เขย
แล้วก็กับพ่อที่ร้านค้าแถวในหมู่บ้าน
พื้นที่ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วก็ไปเจอกับนายอภิษฎผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ

ทีนี้ตัวเยาวชนวัยสิบแปดกับตัวพี่เขยเนี่ยค่ะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านไปก่อนสองคน
เหลือแต่พ่อกับนายอภิษฎผู้เสียชีวิต
เขาดื่มเหล้ากันต่อสองคน ต่อมานะคะ ตัวนายอภิสิทธิ์ผู้เสียชีวิตเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งพ่อที่บ้าน แล้วก็ซื้อเหล้าไปเพิ่ม
ดื่มกันต่อทีนี้ไปดื่มกันต่อทั้งสี่คนเลย
ก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกันนะ

ตัวพี่เขยนายชัดชัยเนี่ยอาสา
ขี่รถจักรยานยนต์ของนายอภิษฎ

ซึ่งก็มีเยาวชนชายวัยสิบแปดที่มีศักดิ์เป็นน้องเขย
ขี่รถจักรยานยนต์อีกคันนึงตามหลังมา
เพื่อที่จะไปรับพี่เขยกลับบ้าน

ขี่รถตามไปแล้วก็ไปเจอ
พี่เขยกับตัวนายอภิษฎเนี่ยนะ
จอดรถอยู่ข้างทางแล้วก็ต่อยกันอยู่
แล้วก็เหมือนกับว่าตัวพี่เขยตัวนายชัดชัยอะ
ถูกนายอภิษฎต่อย
ตัวเด็กผู้ชายอายุสิบแปดเนี่ยนะ
ก็เลยเอามีดมาแทงนายอภิษฎเลย
เก้าแผลจนเขาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
คือเห็นว่าพี่เขยทะเลาะอยู่กับนายอภิษฎ
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเมาด้วย

ใช่แทงเสร็จเออก็เอามีดทิ้งในป่า
บอกเอามีดไปทิ้งเนี่ยห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสามกิโล
พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยเก็บผ้าเก็บผ่อนหลบหนีไป
พี่เขยก็หนีด้วยภรรยาก็ไปด้วย

หลังเกิดเหตุตำรวจสืบสวนสอบสวน
รู้ตัวคนก่อเหตุก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้งสองราย
ก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ

ซึ่งผู้ต้องหาก็บอกกับตำรวจนะว่า
ทำไมถึงต้องพกมีดติดตัวไปด้วย
และทำไมถึงต้องไปแทงนายอภิษฎถึงเก้าแผลนะคะ

ก็อ้างว่าพกมีดไว้ป้องกันตัว

เพราะว่าถ้าคุณบอกว่าป้องกันตัว

แทนที่คุณจะไปห้ามเขาชกต่อยกันเนี่ย

ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ